กรณีสายการบินนกแอร์ที่เที่ยวบินดีเล

แล้วก็ทางนกแอร์เขาก็มีการตรวจสอบแล้วนะครับ

ช่วงหน้าร้อนแล้วก็ใกล้สงกรานแล้วนะครับ

ให้เร่งจัดทำตารางบินใหม่ในช่วงฤดูร้อน
ให้แล้วเสร็จภายใน ยี่สิบห้า มีนาคมนี้นะครับ
เพื่อให้ไม่เกิดปัญหาเที่ยวบินดีเล
แก่ผู้โดยสารในช่วงเทศกาลสงกรานนี้อีกครับ
โดยนายปรีดายังสุขสถาพรบรอง

เปิดเผยหลังจากที่เรียกผู้บริหารสายการบินนกแอร์เข้าพบ

ที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งในระยะหลัง
โดยสั่งการให้ผู้บริหารของสายการบินนกแอร์
กลับไปทบทวนแผนการซ่อมบำรุง
แผนการจัดการอากาศยานเพิ่มเติม

เครื่องบินเที่ยวบินและเงินทุน
เพื่อให้การดำเนินธุรกิจเป็นไปอย่างคล่องตัวนะครับ
โดยผู้บริหารนกแอร์ต้องเข้าเสนอแผน

ภายในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้

ระหว่างเดือนมีนาคมถึงเดือนตุลาคม
เนื่องจากเป็นช่วงที่มีผู้โดยสารหนาแน่น

ก็จะส่งผลกระทบไปยังคมนาคมช่องทางอื่นได้นะครับ
อกจากนี้ส่วนการมีปัญหาเที่ยวบินดีเล
บ่อยครั้งอาจส่งผลกระทบต่อใบ

หมดอายุลงในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน

ขณะที่นายปิยะยอดมณีประธานเจ้าหน้าที่บริหาร

ปัญหาดีเลที่เกิดขึ้นมาจากเครื่องบินซ่อม

แล้วก็ชดเชยผู้โดยสารตามกฎหมาย

โดยมีเป้าหมายในช่วงเทศกาลสงคราน
ปัญหาการดีเลนั้นต้องเป็น
นี่เป็นคำยืนยันของนกแอร์นะครับ